ไปดูคลิปอุบัติเหตุกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
แต่บอกเลยว่าเป็นอุบัติเหตุซาเล้งชนท้ายเข้ากับรถเบนท์
แต่ชาวเน็ตยกให้คลิปนี้เป็นคลิปที่ดีต่อใจ

โอ้ยไม่เอาเรื่อง ตายแล้ว ดีใจ ด้วยซาเล้งชนรถเบนซ์แต่ว่าก็ไม่เอาจะไม่เอาเรื่อง ดีใจกับลูกด้วยนะ ชนซาเล้งชนรถ
ขอบคุณพี่เบ้นใจดีนะคะ

นี่คือเป็นคลิปอุบัติเหตุเล็กน้อยก็จริง
แต่คือคนที่ชนกันเนี่ยคันหนึ่งเป็นซาเล้ง

เขาบอกว่าคนถ่ายคลิปนะเขาตั้งสเตตัสเลย
นี่แหละรวยจริงรวยอะไรอะ
ซึ่งบอกว่าเป็นนักสังเกตการณ์แล้วกัน
เนื่องจากว่าเขาบังเอิญไปเจอเหตุการณ์ที่ดีต่อใจ
แล้วก็ได้เห็นความเอื้ออารีของครอบครัวรถเบ้นใจดีนะคะ
คือถูกคุณลุงขี่รถซาเล้งมาชนท้ายแบบไม่ตั้งใจ
พอรถชนคุณลุงก็รีบเลยค่ะลงมายกมือไหว้ท่วมหัว
คนขับขอโทษขอโทษเลยนะคะ
แล้วก็นี่แหละค่ะก็มีภาพก็คือ
มีผู้หญิงลงมาจากรถเบนท์แล้วก็คุณลุงคนขับอีกคนนึงนะคะของรถเบนท์
ลงมาพูดคุยกันสุดท้ายจบแบบสวยงามคุณผู้ชม
ฝ่ายรถเบนท์ไม่เอาความคุณลุงนะคะต่างคนต่างแยกย้ายกันกลับไปค่ะ
หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์นะคะปรากฏว่ามีชาวเน็ตเข้าไปชื่นชม
น้ำใจของเจ้าของรถเบ้นกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
เพราะว่าอะไรหากถ้ารถเบ้นเอาเรื่อง
เขาก็เป็นฝ่ายถูกนะเพราะว่าลุงขี่ซาเล้งไปชนท้ายเขา
แต่ทางครอบครัวเบ้นเนี่ยแสดงน้ำใจด้วยการไม่เอาความคุณลุงค่ะ
คลิปนี้ก็กลายเป็นไวรัลชั่วข้ามคืนนะคะ
มีคนกดเข้าไปดูสี่ล้านห้าแสนวิวเลยทีเดียว
กดหัวใจให้กับเจ้าของรถเบนท์ค่ะ
ที่หยิบยื่นน้ำใจดีให้กับคุณลุงซาเล้งคือให้อภัยกันนะฮะ
ก่อนที่เจ้าของรถจะออกมาแสดงตัวบอกว่าคนในคลิปเนี่ยที่แท้เนี่ยคือ
ติ๊กต๊อกเกอร์คนดังที่เพิ่งแต่งงานกับหนุ่มเกาหลี
ชื่อว่าคุณโบนะคุณไปติดตามกันได้ในคลิปเขา
คุณโบยูริสะพ้ายเกาหลีนั่นเอง
ขอให้ช่องคุณโบยูริเนี่ยมีคนติดตามปังมากกว่าเดิมด้วยแล้วกัน
นะคะ นี่แหละถ้าเกิดว่าเราใจไม่ร้อน

แล้วมันก็เคลียร์กันได้จบสวยแบบนี้ดีกว่าค่ะ